หลังเกิดคดีสลดคนที่เป็นแม่ใช้มีดแทงลูกชายจนเสียชีวิตที่จังหวัดเชียงใหม่
วันนี้ญาติญาติออกมาให้ข้อมูลยืนยันถึงพฤติกรรมของลูกชายที่เสียชีวิตไปนะครับว่า
มีพฤติกรรมชอบดื่มสุราแล้วก็ตามราวีแม่เพื่อขอเงินไปดื่มเหล้า
ถ้าไม่ให้จะอารวาสแล้วก็ขู่ทำร้ายด้วยนะครับ
เชื่อว่าผู้ที่เป็นแม่นั้นสุดทนหลังจากอดกลั้นมานานนับสิบปี

เหตุสุดสลดเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานนี้
โดยตำรวจภูธรช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่ได้รับแจ้งมีคนถูกแทงเสียชีวิต
บริเวณโรงงานผลิตลูกชิ้นแห่งหนึ่งถนนวังสิงห์คำอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ที่เกิดเหตุพบศพนายชัดชัยขันจันแสงอายุสามสิบปี
ถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมตั้งแต่บริเวณลำคอถึงซี่โครงจนเสียชีวิต
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนางปรียาการักษ์อายุห้าสิบปีผู้เป็นแม่
นั่งร้องไห้รอมอบตัวในสภาพที่มีเลือดของลูกชายเปื้อนเต็มตัว
สอบส่วนเบื้องต้นนางปรียาให้การว่าก่อนเกิดเหตุช่วงเช้า
ลูกชายได้เดินเข้ามาขอเงินสามร้อยบาทซึ่งเธอก็ได้ให้ไปแล้ว
แต่ปรากฏว่าในช่วงเย็นเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา
ลูกชายได้ย้อนกลับมาขอเงินอีก หนึ่งพัน บาทแต่เธอไม่มีเงินให้อีกแล้ว
ทำให้ลูกชายไม่พอใจพยายามพังประตูโรงงานเข้าไปจะทำร้ายและทำลายข้าวของ
เธอจึงรู้สึกโมโหและทนไม่ไหวคว้ามีดปลายแหลมแทงตามร่างกายลูกชายจนเสียชีวิต
ขณะที่นางชยาดาสุทธิประมาอายุ สี่สิบห้า ปีน้องสาวผู้ก่อเหตุ
และเป็นน้าสาวของผู้ตายเล่าว่า นางปรียาเป็นคนรักลูกมากเพราะมีลูกชายเพียงคนเดียว
หลังแยกทางกับสามีตั้งแต่ลูกชายยังเล็ก นางปรียาก็ทำงานหาเงินเลี้ยงลูกเองมาโดยตลอด
อีกทั้งยังต้องเลี้ยงดูแม่ซึ่งแก่ชราและป่วย โดยทำงานเป็นลูกจ้างที่โรงงานทำลูกชิ้นมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว
ส่วนนายฉัตรชัยผู้ตายก่อนหน้านี้นิสัยน่ารักอ่อนน้อมถ่อมตนว่านอนสอนง่าย
แต่หลังเรียนจบชั้นป หก เริ่มเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น ก็เริ่มติดเพื่อนและมีนิสัยเกเร
ขณะที่ผู้เป็นแม่พยายามหางานให้ทำแต่ทำได้ไม่นานก็ต้องออกจากงานกระทันหันเพราะนิสัยเข้ากับเพื่อนร่วมงานไม่ได้
หลังจากนั้นผู้ตายก็กลายเป็นคนไม่ยอมทำงานเอาแต่ดื่มสุราโดยมีแม่คอยหาเงินส่งให้ใช้ตลอด
หากวันไหนขอแล้วไม่ได้ก็จะอาละวาดขู่ทำร้ายผู้เป็นแม่
ก่อนเกิดเหตุเพียงสามวันนางปริยาได้มาระบายให้ฟังถึงความทุกข์ใจกับลูกชายคนนี้
แต่ไม่รู้จะหาทางออกอย่างไรเพราะอย่างไรลูกก็คือลูก
จนกระทั่งท้ายที่สุดมาเกิดเหตุสลดขึ้น
ไม่มีแม่ที่ไหนพ่อแม่ที่ไหนจะฆ่าลูกตัวเองใช่ไหม
ถ้า มันก็ต้องเขาก็คงไม่อยากทำแต่นี่คงจะสุดของเขาแล้ว
คงจะไม่ไหวแล้วไงถ้าถ้าลูกมันตายตายแบบอุบัติเหตุเนอะ คือแม่ก็ยังทำใจได้ใช่ไหมแต่นี่คือแม่
เขาก็เลยคืออารมณ์ชั่ววูบเขาด้วย
ด้านนายจ้างของนางปรียาบอกว่าวันเกิดเหตุไม่มีใครเห็นเหตุการณ์
เนื่องจากสองแม่ลูกทะเลาะกันอยู่ด้านใน ซึ่งจะเป็นที่ทราบกันดีว่าผู้ตายมีนิสัยชอบมา

เช่นเดียวกับชาวบ้านและแวกที่เกิดเหตุ

รู้สึกสงสารและเห็นใจนางปริยา
เนื่องจากจะเป็นที่รู้กันดีทั้งซอย
ว่านางปริยามีลูกชายเกเร
ชอบมาขอเงินและทะเลาะกับแม่เป็นประจำ

นางปรียาก็จะหาเงินมาให้ทุกครั้ง
คุยกับเราว่าถ้าเจ๊มีงานอะไรที่นอกเหนือจากเงินเดือนเนี่ย

แต่พี่สร้อยเนี่ยเลี้ยงยายอยู่คนนึง
แก่แล้วแก่มากแม่พี่สร้อยเลี้ยงอยู่คนนึง

บางครั้งบางทีมีตังค์ให้ลูก
บางครั้งบางทีไม่มีตังค์ให้ลูก
บางวันเนอะที่พี่มีงานพิเศษอะ
แกต้องเอาแปะก๊วยขึ้นไปนั่งไม่ได้นอนนะ
ตอนกลางวันแกตื่นตั้งแต่ตอนตีสี่เพื่อทำงานร้านลูกชิ้นใช่ไหมคะ
เสร็จปั๊บเนี่ยตกตอนกลางคืนเนี่ยแกรับจ๊อปพี่เด็ดถั่วงอก

ขณะที่ด้านความคืบหน้าคดีพันธุ์ตำรวจเอกอมรชัยปัญญา
ผู้กำกับการตำรวจภูธรช้างเผือกกล่าวว่า
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวนางปรียา
ไปดำเนินคดีข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
และขณะนี้ยังอยู่ในระหว่างการควบคุมตัว

เนื่องจากผู้ต้องหายังอยู่ในอาการเครียด
และเสียใจที่ต้องตกเป็นผู้ต้องหา
ในคดีฆ่าลูกของตัวเอง

อรพันธ์ ขันทองคำ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน